ผู้ชายอายุสามสิบโอ้โหหนักกว่าข่าวเมื่อกี้อีก
อันนี้ก็ตั้งวงกินเหล้าขาวกันสงการกลับบ้านที

เชือดหมาจะทำกับแก้มแต่คนตายด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะตอนเชื่อดหมาเลือดหมากระเซ็นเข้าหน้า

ก็เลยคราวนี้ทำร้ายเขาดิ อ๋อไม่พอใจ
ไม่พอใจเลือดหมากระเซ็นใส่หน้า
อันนี้ไม่รู้เป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่าไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ
ตำรวจสภเขาวงจังหวัดกาลสินครับ
คุมตัวนายสุพรสินชัยอายุสามสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาฆ่าคนตายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
บริเวณบ้านนี้ไม่มีเลขที่
ตั้งอยู่ทุ่งนานอกพื้นที่
ทุ่งนานอกหมู่บ้านในพื้นที่ตะบนเขาวง
จังหวัดกาลสินครับคุณผู้ชมนี่ไปเลยไปที่
ขนำไปที่กระท่อมเลยคดีนี้เกิดขึ้นนะครับ
กลางดึกของวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านไปเจอศพนายธวัชชัยอารียบุตรอายุสามสิบห้าปี
คว่ำหน้าอยู่มีแผลถูกฟันที่หัว

นอกจากนี้เจอซากหมาด้วยอยู่ในกระมังสีดำโอ้ย นะฮะ
ใกล้ศพของผู้ตายนั่นแหละนอกจากนี้มีนายเอ
อายุสามสิบสามปีนะครับเป็นญาติ
ถูกมีดฟันได้รับบาดเจ็บด้วย
จากการสอบสวนพบว่าผู้ตาย
ทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพมหานคร
กลับบ้านสงการไงวันเกิดเหตุผู้ตาย
นัดญาติอีกสองคนมามามาเอมาสุพรมามา
ตั้งวงดื่มเหล้าขาวฉลองสงกรานกัน
จนช่วงเย็นครับนะฮะก็คงจะได้ได้ที่ท้องว่าง
ผู้ตายก็ไปเอาหมาที่บ้านตัวเองมานะครับ
คือเป็นหมาของเขาแต่อยู่ที่บ้านในเอ

พอไปถึงสามคนก็ช่วยกันเชื่อดหมาครับ
แต่จังหวะที่ผู้ตายกำลังเชื่อดหมาเลือดมันกระเซ็นฮะเลือดมันกระเซ็น
ไปถูกหน้าของสุพรผู้ต้องหาเนี่ยเต็มหน้าเลย
โมโหครับคุณผู้ชมฮะประกอบกับคือ
ใจมันเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนด้วย
และร่างกายของผู้ตายแล้วก็ล้มลงไปนอนที่พื้น
ส่วนนายเอนะครับก็นะครับอยู่ในเหตุการณ์ก็เข้ามาขวาง
ก็เลยถูกฟันเข้าที่ไหล่ซ้ายได้รับบาดเจ็บไปด้วย
จากนั้นก็วิ่งหนีครับวิ่งหนีไปบ้านญาติอีกหลังหนึ่ง
ผู้ก่อเหตุนะนะแล้วก็ แจ้งตำรวจ นะครับแจ้งตำรวจเสร็จปั๊บ
กลับบ้านเหมือนกันนะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะหนีไง
ทำเขาตายแล้วคนนี้จะหนีโอ้ไปดูงานศพคนละเรื่องเลยคุณผู้ชมฮะ
ส่วนงานศพนะครับงานศพของนายธวัชชัยจัดที่บ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นี่ครับต่างจังหวัดเขาจัดงานศพเลยเขาจะเต็นต์มากางนะครับ
นี่ครับมีแขกเหลือมาแบบนี้ นางประพรสินสนอแสงอายุห้าสิบปี
แม่ของผู้ตายเล่าบอกว่าลูกชายกับเมียเนี่ยกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเธอเนี่ยยังทำงานที่กรุงเทพไม่เสร็จ
ครับ นะครับเพิ่งตามตามตามมาตามมาเสร็จปั๊บ
พอมาถึงปั๊บลูกชายก็เตรียมอาหารให้เธอกินยังไม่ได้คุยอะไรกันสักเท่าไหร่
ก็ขอตัวไปนอนกระทั่งมารู้อีกทีลูกตายแล้วอืม
ลูกตายแล้วครับเธอบอกโอ้โหเสียใจจนพูดไม่ออก
นี่คือวันสงกรานของเธอครับเนื่องจากผู้ต้องหาจริง
เป็นพี่น้องกันนะญาติกันญาติกันนี่แหละนะครับ
ส่วนคดีเนี่ยคงจะปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
ผมว่าเรื่องของเรื่องอะเมาด้วยครับ
เมาด้วยนะครับนี่ครับเหล้าฮะเหล้าเป็นเหตุสังเกตได้ครับ
กลับบ้านมาฉลองแท้เลยอะ ใช่สุดท้ายเป็นการฉลองครั้งสุดท้ายอะ
ต้องดูหน่อยนะเวลาถ้าเกิดเราจะตั้งวง
ดื่มกับใครที่เคยมีปัญหาบาดหมางมาก่อนเนี่ย
ต้องระวังหน่อยถ้าเป็นไม่ได้พี่เบิร์ตเปิดเพลงนะ
เปิดเพลงให้มันสนุกสนานร้องเพลงกันไปสนุกกว่า ใช่เออเออเออ
แล้วก็เรื่องของเหล้าเหล้ายานะครับขวดเดียวกระป๋องเดียว
ไม่มีอยู่จริงนะครับ นี่ก็ต่อเนื่องเลย